อังคารพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต จำได้ใช่ไหมลบไปสิบเก้าจุด อ่า

เมื่อวานนี้อีกสิบเจ็ดจุดครับ
ก็สะท้อนถึงความไม่เชื่อมั่น
ความไม่เชื่อมั่นว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้จะราบรื่นดีหรือไม่อย่าง ค่ะ

หลังจากที่ติดลบตลอดทั้งวันนะ
มีช่วงหนึ่งลดไปต่ำสุดลบยี่สิบสองจุดหกสามจุดเมื่อวาน
ก่อนจะดีดกลับมาแล้วก็ติดลบน้อยลงหน่อยก็คือลบ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุดครับ
ทำให้ดัชนีเมื่อวานนี้ปิดตลาดตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ จุดครับ
มูลค่าการซื้อขายถือว่าเบาบางครับ

บรรดานักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่งมองไปในทิศทางเดียวกันว่า

ส่วนภายในก็คือในประเทศก็คือความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
และอีกหลายๆพรรคนะครับรวมไปถึงการโหวตเลือกนายกด้วย
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในนโยบายต่าง
หากรัฐบาลก้าวไกลได้เข้ามาบริหารประเทศ
อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเป็นแค่ปัจจัยระยะสั้นครับ
คาดว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคม
พอมีการโหวตเลือกนายกแล้วเนี่ย
บรรยากาศการลงทุนน่าจะกลับมาสดใสได้อีกครั้ง
เป็นความรู้สึกที่เอ๊ะมันจะจัดตั้งได้หรือเปล่านะ
คือต่อให้พักที่จะร่วมรัฐบาลกันได้คะแนนเสียงตั้งสามร้อยสิบกว่าเสียงแล้วเนี่ย

แล้วก็ดัชนีหลักทรัพย์ที่ปรากฏออกมาคุณผู้ชม
รวมไปถึงการติดลบของหุ้นแต่ละตัวที่เกี่ยวเนื่อง
อย่างเช่นหุ้นกราฟหรือหุ้นแสนสิริเนี่ยค่ะ

เพราะว่าผลประกอบการที่รายงานมาในช่วงช่วงไตรมาสแรก
ของปีที่ผ่านมาก็ถือว่ายังสดใสอยู่